อย่างต่อเนื่องเรื่องของความแปรปวนลักษณะอากาศ

สร้างความเสียหายหลายจุดหลายพื้นที่ละทีเดียว
ต่อจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์เป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เองจากการตรวจสอบ
พบว่าสถานการณ์พายุฤดูร้อนนั้น
ยังคงมีอยู่ในเมืองไทยของเรานะครับแน่นอนครับ
ยังสามารถที่จะทำให้เกิดลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
รวมไปถึงยังคงมีโอกาสทำให้เกิดลูกเห็บตกได้อยู่นะครับ
แต่ว่าความรุนแรงนั้นจะรุนแรงน้อยกว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ที่เป็นเช่นนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ปัจจัยสำคัญ
เข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา

ทำให้เกิดความแปรปวนลักษณะอากาศหลายพื้นที่
ในบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
นั่นก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
ตอนนี้ถอยร่นออกจากเมืองไทยของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่ายังมีปัจจัยที่เข้ามาสร้างความแปรปรวนลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรานะครับ

กระแสลมจากสองทิศทางเคลื่อนที่มาปะทะกันหรือว่ามาพัดสอบกันนั่นเอง
ทิศทางแรกเนี่ยนะครับเป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้แล้วก็บริเวณอ่าวไทย
เข้ามาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศ
อีกหนึ่งทิศทางก็คือกระแสลมจากทิศตะวันตกนะครับ
พัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยแน่นอนครับ
จุดที่มีการปะทะกันของกระแสลมยังสามารถที่จะเหนี่ยวนำให้เกิดกลุ่มเมฆฝนและกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองได้อยู่
หนึ่งคำถามที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกหลายที่เลยทีเดียว
ฝนที่ตกมาสามารถที่จะเติมเต็มน้ำในแหล่งน้ำทางธรรมชาติต่าง
โดยเฉพาะเขื่อนหลักที่อยู่ในแต่ละภาคได้หรือไม่
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกนี้พร้อมกันนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำต่อไป
นี่คือสถานการณ์น้ำล่าสุดวันนี้
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าทุกภาคนั้นปริมาณน้ำในวันนี้ลดลง
จากเมื่อวานนะครับและถ้าหากเปรียบเทียบในช่วงเรียกเวลาเดียวกัน
ก็พบว่าปีนี้ในช่วงระยะเวลาเดียวกันกับปีที่แล้ว
น้อยกว่าปีที่แล้วนะครับภาพรวมตอนนี้มีปริมาณน้ำทั้งหมด แปดพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร

ดังนั้นการบริหารจัดการน้ำยังถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและก็จำเป็น
มาดูกันต่อนะครับฝนในวันพรุ่งนี้อย่างที่บอกไปแล้วครับ
ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นตกจุดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ
กับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีคำนวณตั้งแต่สองทุ่มคืนนี้เป็นต้นไปครับ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าในช่วงสายของวันพรุ่งนี้ครับ
เริ่มมีโอกาสก่อตัวของกลุ่มฝนเกิดขึ้น
โดยส่วนใหญ่กลุ่มฝนยังคงเน้นตกบริเวณเดิม
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
คำนวณต่อไปเนี่ยนะครับพบว่ากลุ่มฝนนั้น
ยังคงมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานครับ
ในขณะที่บริเวณทางตอนล่างครับในฝั่งอันดามันนั้น
หลายคนเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะออกไปเล่นน้ำทะเล

เพราะว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
จุดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนในวันพรุ่งนี้นั้น
ก็คือในบริเวณพื้นที่อันดามันตอนกลางนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดระนองพังงากระบี่

พื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่ที่คาดกันว่า
วันพรุ่งนี้นั้นจะมีฝนเทลงมายังไง

เพื่อที่จะไม่ให้ความแปรปวดลักษณะอากาศแบบนี้
เป็นอุปสรรคต่อการใช้ชีวิตแล้วก็การทำกิจกรรมนะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ